เพราะหลายคนเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยมันก็เป็นเงินที่เขาได้รับอะ
อยู่ดีจะมาตัด ที่ฉันได้รับทุกเดือนค่ะ

ได้รับมาหนึ่งปีเต็มแล้วค่ะ
อายุเท่าไหร่ถึงเราถึงหกสิบ หกสิบ นะฮะ
แต่คราวนี้เขาบอกเขาจะมีการปรับเกณฑ์แล้วนะ

ครับผมนะฮะมาเช็คกันนิดนึงครับ

ผู้สูงอายุปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ
ฉบับใหม่ล่าสุดเลยมีเงื่อนไขอะไรบ้าง
วันนี้เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษานะครับ
เผยแพร่ระเบียบของกระทรวงมหาดไทยว่าด้วย
หลักเกณฑ์การจ่ายเบี้ยนะครับผม
ยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ซึ่งมีการปรับปรุงดังต่อไปนี้
คุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินเบี้ย

สองมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น

ซึ่งได้ยืนยันสิทธิ์ขอรับเบี้ยเงินยังชีพผู้สูงอายุ ต่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ
สี่เป็นผู้ไม่มีรายได้หรือมีรายได้ไม่เพียงพอ

อันนี้เนี่ยเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่กำลังวิภาควิจารณ์อยู่ในตอนนี้นะครับผม
เขาบอกว่าผู้ที่มีรายได้ไม่เพียงพอแก่การยังชีพตามที่คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติตามกฎหมายว่าด้วยผู้สูงอายุกำหนดนั่นเอง
ขั้นตอนการยืนยันสิทธิ์เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุปี สองพันห้า
บุคคลที่มีอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์นะครับ
ให้ยืนยันสิทธิ์โดยไม่ต้องลงทะเบียน
และให้องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยอำนวยความสะดวกโดยการแจ้งไปยังผู้สูงอายุที่มีสิทธิ์ครับ
หากผู้สูงอายุมีประสงค์จะรับเงินให้แนบเอกสารข้อมูลเพื่อยืนยันสิทธิ์ของตน
ดังต่อไปนี้ หนึ่ง แบบยืนยันสิทธิ์การขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ
สำเนาสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารสำหรับกรณีที่ผู้ประสงค์ร้องขอรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุผ่านธนาคาร
แล้วก็สำหรับการรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเนี่ย
โดยงานภาครัฐจะโอนเงินให้ทุกวันที่สิบของทุกเดือน
แล้วเขาบอกว่าโดยการแบบจ่ายเป็นรายเดือนเนี่ยเป็นแบบขั้นบันไดมีดังต่อไปนี้ ว้าว
ผู้สูงอายุอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปี จะได้รับ หกร้อย บาท ใช่ค่ะ
เลขเดิมตัวเลขเดิม ดูแลฮะอันนี้เริ่มต้นที่หกร้อยนะครับผู้สูงอายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีจะได้รับเจ็ด
ท ผู้สูงอายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีจะได้รับ แปดร้อย บาท
แล้วก็ผู้สูงอายุเก้าสิบปีขึ้นไป

เดียวกันวันนี้เรื่องนี้ที่มีการพูดถึงกันเยอะพอสมควร

อย่างเช่นคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ครับผม ค่ะ

หรือมีรายได้ไม่เพียงพอต่อการยังชีพ
ตามที่คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติ

เขาบอกว่าการไปเพิ่มคุณสมบัติอย่างนี้

การจะทำลายหลักการรัฐสวัสดิภาพแบบทั่วหน้า
แล้วก็ตอกย้ำว่ารัฐสงเคราะห์ที่เลือกให้เฉพาะคนจน

เป็นการกระทำที่ขัดเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนุนและหลักสากล

แต่เป็นระบบที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีถนัด

และสร้างบุญคุณในฐานะการช่วยเหลือ

เช่นก่อนหน้านี้มีการออกอะไร

ทั้งที่จริงแล้วมันคือสวัสดิการที่รัฐ
พึงจัดหาให้กับประชาชน